คุณผู้ชมพาไปที่เชียงใหม่ค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบสี่
เธอส่งใบบรณบัตรของสามีไปให้กับผู้นำชุมชนส่งไลน์ไปอืม
เพื่อขอรับเงินชาปนกิจแต่ปรากฏว่าคนในพื้นที่บอกว่า
สามีตายแล้วจริงเหรอก็เห็นขี่รถจักรยานยนต์อยู่ในหมู่บ้านอะ
เอามีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยังเห็นอยู่เลยอะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะนายจักรินนะคะ
อดีตครูเป็นชาวตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นี่ไง
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ในพื้นที่หนึ่งกรกฎาคม คนหรือเปล่า
แล้วไหนบอกตายแล้ว แต่นี่มันก็กลางวันแสกนะ
มันไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไรค่ะคุณผู้ชมค่ะคาดว่าเป็นการปลอมใบมรณบัตร
เพื่อจะรับเงินชาปนกิจค่ะแต่ไม่ได้ตายไม่ได้ตายจริง
เขายังไม่ตายอย่างเงี้เหรอใช่พี่อุ๋ยไม่ได้เรื่องผีเรื่องอะไรนะคะ
ที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปลอมแปลงเอกสาร
นางสาวจริตาอายุสี่สิบสี่ค่ะเธอเป็นคนส่งใบมรณบัตรของสามี
ให้กับทางผู้นำชุมชนทางไลน์นะคะขอรับเงินชาปนกิจหลังเสียชีวิตเกือบสองแสน
ก็จะประกอบไปด้วยสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์บ้านร่มหลวงตำบลแม่แฝกเนี่ยจะได้ เจ็ดหมื่น
สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์บ้านศรีงามจำนวน สี่หมื่น
สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์บ้านศรีงามสองอีกห้าหมื่นเนี่ยส่งไปสามที่เลยส่งทางไลน์ไป
แต่เขาบอกว่าเอ๊ะตัวหนังสือมันเบลอ ไอ้ใบมรณบัตรเนี่ยตัวหนังสือมันเบลอมาก
ก็เลยมีการขอไปให้นายอำเภอสันทรายตรวจสอบหน่อยซิว่านายจักรินเสียชีวิตแล้วจริงหรือเปล่า
แล้วก็มอบหมายให้ปลัดอำเภอสันทรายตำรวจสภแม่แฝกตรวจสอบข้อมูลจากผู้นำชุมชนสามสมาคมเลย
ปรากฏว่าเงินชาปนกิจเนี่ยค่ะนางสาวจาริตาและลูกจะเป็นผู้รับผลประโยชน์นะคะถ้าอนุมัติแล้วก็จ่ายให้นะคะ
แต่พอใบมรณบัตรมันไม่ชัดเนี่ย เหมือนกับว่าตั้งใจปกปิดข้อความบางอย่างและมีพิรุธหลายจุดเช่นอืม
ข้อความระบุว่าเสียชีวิตที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี แต่กลับระบุว่าออกโดยสำนักทะเบียนอำเภอเมืองปทุมธานีไม่ระบุวันแจ้งตาย ไม่มีลายเซ็นเจ้าหน้าที่
มันน่าจะเป็นการปลอมแปลงเอกสารเพื่อหวังเงินหรือเปล่า ถ้าเป็นการปลอมแปลงจริงๆโอ้โหความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารราชการโทษจำคุกไม่เกินห้าปีนะคะ ครับ
แต่ละสมาคมเขาเก็บเงินจากสมาชิกตามบ้านบางส่วนนะคะพอรู้เรื่องก็เลยสั่งระงับเก็บเงินแล้วก็ทยอยคืนเงินไป
แล้วเงินยังไม่ได้ถึงมือตัวนางสาวจริตานะคะ ทีนี้ก็ไปที่บ้านของนางสาวจริตา ที่หมู่บ้านศรีงามพัฒนาตำบลแม่แฝก ไม่เจอ
แต่ชาวบ้านบอกว่าบ้านนี้เขามีปัญหาเรื่องเงิน ขายบ้านย้ายไปแล้วแต่ชื่อยังอยู่ที่นี่นะคะ
แล้วก็ยังมีชื่ออยู่ในทะเบียนราชยังเป็นสมาชิกชาปนกิจสงเคราะห์อยู่อะค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านร่มโพทอง ผู้ใหญ่บ้านบอกผมเป็นคนเห็นเองแหละนายจักรินเนี่ยที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ในพื้นที่อะ
เห็นใส่หมวกกันน็อกขี่รถจักรยานยนต์สวนกัน ไม่ทันได้ถามอะไร ก็ยังงงอยู่อ้าวไหนว่าตายแล้ว
แล้วมาขี่รถจักรยานยนต์สวนกันได้ยังไง

บ่ได้ติดตามหรือว่าบ่ได้ ได้ทักได้ทายอย่างใส่แมสใส่หมวกกันน็อก จำลักษณะได้ครับ แต่เราแต่เราจำลักษณะ ตอนนั้นเจอเขามุ่งหน้า

ประธานครับออกสู่ถนนใหญ่แกเป็นคนตั้งถิ่นครับเนาะ ก็เลยไม่รู้ มันเลยบอกว่าเออบอกว่าจะสืบอย่างไรนะครับ ผู้ใหญ่บ้านร่มหลวงบอกว่า

ก็ไม่ได้สงสัยเอกใจอะไรครับคณะกรรมการมาถามว่าตกลง
นายจักรินตายจริงไหมเนี่ยพอตรวจสอบไปที่อำเภออ้าว
สถานะยังมีชีวิตนะ หลายวันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สมาคมบอกว่า
นางสาวจริตาผู้เป็นภรรยาค่ะโทรศัพท์ไปหาบอกว่าสามีตายแล้วจริง
ปฐุมธานีเดี๋ยวรีบเผาศพเลยยี่สิบสองมิถุนายนเผาแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะส่งข้อมูลไปให้เพิ่มเติมหลังเสร็จงานชาปนกิจ
เมื่อเช้า คนที่อ้างว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านเวียงป่าเป้าอะค่ะ
ครับโทรมาบอกว่านางสาวจริตา กินยาตาย
อยากให้ลูกกับญาติไปเฝ้า ทีนี้มีคนอ้าง ว่าเป็นน้องของนายจักรินอีก
โทรไปอีกบอกเขาตายจริงตกลงงงใครตายกันบ้างเนี่ย
แล้วตายกันจริงหรือเปล่าเนี่ยแล้วใครโทรมาเนี่ยงงไปหมดค่ะ
คนที่โทรมาเป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องไหนเรื่องจริงเรื่องโกหกแล้วล่ะ
พ่อหลวงเวียงป่าเป้าโทรมาบอกว่าเมียเนี่ยเมียคนที่ว่าตายตายทิพย์เนี่ยนะจ๊ะ
กินยาตายแล้วอยู่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลเวียงป่าเป้า
ขอให้ญาติตังนี้กับลูกไปเฝ้าตัวเพราะบ่มีภัย
เพราะว่าเปิ้ลก็มามีผัวเนอะหมายความว่าผัวเปิ้ลตายแล้ว
แล้วก็สักสองสามวันก็มีน้องแกโทรมา
ซึ่งจะน้องจริงหรือไม่กับบอกงูนะเจ้า ยืนยันว่า
ข้าเจ้าเนี่ยเป็นคนเช็คว่าเป็นป้าหลวงแต่ก่อ
คนที่โทรมาที่ว่าเวียงป่าเป้าแต่ก็ยังไม่ได้โทรไปเตื้อไอ้นะจ๊ะ
หลัดอำเภอสันทรายก็จะตรวจสอบข้อมูลทะเบียนราชนะคะว่าตกลงแล้วทั้งคู่เป็นยังไงกันแน่

ยังมีชีวิตอยู่ไหม หรือเสียชีวิตไปแล้ว
ตัวภรรยากินยาตายจริงไหมคือเรื่องมัน งงไปหมดนะคะ อืม
ทีนี้ค่ะคือได้ข้อมูลมาว่าจริงแล้วสามีพระยาคู่นี้เขาจดทะเบียนหย่ากันแล้วด้วยซ้ำนะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อำเภอสันทราย แต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นแล้วยังไงต่อ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเช็คต้องเรียกผู้ชายมาสอบ เพราะตอนนี้เรารู้ว่าปลอมแน่นอนอยู่แล้ว ปลอมแน่นอนอยู่แล้วและมีการเก็บเงินแล้ว แต่เราต้องการจะทราบว่า ผู้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเราเรามีการติดตามเจอตัวอะไรยัง
มีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าตัวนางสาวจริตาฝ่ายหญิง
ถูกสารแขวงเชียงใหม่ออกหมายจับคดียักยอกทรัพย์เมื่อ สิบสี่ มีนาคม
พื้นที่สพช้างเผือก ครับ
ทำบัตรประชาชนที่อำเภอแม่ริมยี่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา อืม
หลัดอำเภอสันทรายก็เลยบอกว่าคือเรื่องที่เกิดขึ้น

ก็คือสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์
สมาชิกสมาคมที่จ่ายเงินสงเคราะห์ในกรณีนี้
และนายจักรินที่ถูกอ้างชื่อ
แต่ยังไม่ได้มีใครแจ้งความดำเนินคดีอะไร
แต่เมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินเสียงประหลัดอำเภอสันทรายใช่ไหมคะ

เอกสารที่ส่งไปไอ้ใบมรณบัตรอะ

เหมือนกับมันมีรอยต่อช่วงโควิดใช่ไหม